เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่ขอนแก่นเมื่อคืนเขาทำเว้ นี่ เออคลื่นมนุษย์
คลื่นมนุษย์สนุกสนานมากทำสถิติกันนะครับ
แต่วันนี้วันครอบครัวก็เลยจัดงานวันข้าวเหนียวครอบครัวเดียวกัน
สืบสารสัมพันธ์ประเพณีวัฒนธรรมและวันสำคัญนี้นะฮะ
ติดตามการรายงานสดได้จากคุณบอมอภิวัตสุยานางผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานมาจากขอนแก่นนะฮะเชิญครับคุณบอม
พี่บุ๊คพี่น้ำแข็งและคุณผู้ชมครับแน่นอนครับว่า
เห็นดอกคูณแบบนี้และมีแคนแบบนี้
ผมอยู่ที่เมืองดอกคูณเสียงแคนหรือว่าจังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับ
สำหรับบรรยากาศงานสงกรานที่จังหวัดขอนแก่นวันที่สองต้องบอกว่า

และวันนี้ สิบสี่ เมษายนถือว่าเป็นวันครอบครัว
ทางจังหวัดขอนแก่นได้จัดกิจกรรมวันข้าวเหนียวครอบครัวเดียวกัน
ที่กำลังจัดขึ้นอยู่บริเวณเวทีด้านหลังผมนี้นะครับ
เป็นเวทีที่เปิดโอกาสนำอาหารอีสานให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว
เข้ามารับประทานอาหารรวมกับข้าวเหนียว
เพื่อที่จะเป็นการแสดงออกถึงสัญลักษณ์ว่า
เป็นครอบครัวเดียวกันกับชาวจังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับ
สำหรับบรรยากาศที่บริเวณเกาะวัฒนธรรม
ภายในศาลหลักเมืองขอนแก่นริมถนนข้าวเหนียว
ต้องบอกว่าคึกคักกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
เนื่องจากว่ามีการจัดกิจกรรมที่ผมบอกไปวันข้าวเหนียวครอบครัวเดียวกัน
ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาร่วมงาน
พร้อมกับรับประทานอาหารที่เป็นทานกับข้าวเหนียวอย่างคับข้างนะครับ
และยังมีกิจกรรมการแสดงดนตรีศิลปะวัฒนธรรมอย่างสนุก
คลึกคลื้นม่วนซื่นกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยทีเดียวครับ
โดยภายในงานมีนายธีรศักดิ์ธีคายุพันธ์นายกเทศนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนะครับ
เป็นประธานในการเปิดงานซึ่งหนึ่งเป็นกิจกรรมในประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน
เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากทั่วสาธารณทิศนะครับ
ได้มาร่วมงานแล้วก็มาสัมผัสวัฒนธรรมอีสาน
พร้อมกับชิมเมนูอาหารที่มีต้นทุนมาจากข้าวเหนียว
แล้วก็เป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อยสะอาดถูกสุขลักษณะจากชุมชนในจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวจี่เมนูแหนมพร้อมกับข้าวเหนียว
เมนูลาบเป็ดพร้อมกับข้าวเหนียวหรือว่าเมนูส้มตำ
ที่ให้คุณผู้ชมได้นำอาหารอีสานหลากหลายมาทานควบคู่กับข้าวเหนียวได้อย่างลงตัวอีกด้วยครับ
นายธีรศักดิ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นบอกว่า
กิจกรรมวันนี้นะครับวันข้าวเหนียวเนี่ย
เป็นวันเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อแสดงออกในวันครอบครัวหรือว่า สิบสี่ เมษายน
ให้ชาวขอนแก่นเนี่ยได้ร่วมกันต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเล่นน้ำสาดน้ำภายในถนนข้าวเหนียว
ให้เป็นเสมือนครอบครัวเดียวกันรับประทานอาหารร่วมกัน
แสดงออกถึงความรักความสามัคคีและความมิตรไมตรีของชาวขอนแก่นที่มีให้ต่อนักท่องเที่ยวที่เดินทางมางานสงกรานต์ในปีนี้ครับ

ครอบครัวของเราก็คือไม่ใช่เพียงแค่พ่อแม่ลูก
ปู่ย่าตายายแต่กำลังหมายถึงคนทั้งเมือง
คนทั้งจังหวัดคนทั้งประเทศเหล่านี้คือครอบครัวของเรา
เราก็อยากจะให้วันครอบครัวมีความหมาย
ในช่วงเทศกาลสงกรานเราก็ทำอาหาร
เพื่อให้นักท่องเที่ยวให้พี่น้องประชาชนมาทานข้าวด้วยกัน
เพื่อทำให้ บรรยากาศของงานวันครอบครัวเนี่ย
มีแต่ความสุข มีการดูแลเอาใจใส่กันครับ
ขณะที่บรรยากาศในการเล่นสาดน้ำสงกราน
ที่ถนนข้าวเหนียวและเส้นทางหลักในพื้นที่
อำเภอเมืองขอนแก่นต้องบอกว่าขณะนี้
นักท่องเที่ยวยังไม่ได้ออกมาสาดน้ำกันมากนักนะครับซึ่ง
ว่าอาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศที่ร้อนจัด
ตอนนี้อุณหภูมิสูงถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เลือกที่จะไปพักผ่อน
ตามสถานที่ต่างเพื่อหลบร้อน
ก่อนที่จะมาเล่นน้ำในช่วงเย็นของวันนี้
ซึ่งแน่นอนครับว่าเย็นวันนี้
ถนนขอนแก่นผู้คนคึกคักอย่างแน่นอน
จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานมากกว่าแสนคน
พร้อมกับมาเล่นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์
ทำให้กิจกรรมดังกล่าวได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ
เราได้พูดคุยกับกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับต้องบอก
ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความชื่นชอบแล้วก็รู้สึกประทับใจที่มาเที่ยวงานอ่า
ขอนแก่นถนนข้าวเหนียวในปีนี้เป็นอย่างมาก และอีกสักครู่ครับคุณผู้ชมครับจะมีการแสดงดนตรีศิลปะพื้นบ้าน
ก็คือการแสดงโปรงลางนั่นเองแน่นอนว่าคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาสัมผัสความสนุก
ความม่วนซื่นที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่น มีศิลปะการแสดงให้ชมกันตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงค่ำแน่นอน
ใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็มาได้ที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้น อภิวัฒน์สุยานางข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ